มาดูเรื่องของฟืนไฟหรือว่าแก๊สเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้จริงนะคะ
อย่างที่ปัตตานีมีเหตุการณ์ร้านอาหารเพิ่งเปลี่ยนถังแก๊สใหม่แล้วปรากฏว่า
เกลียวถังแก๊สมันไม่สนิทค่ะพอเปิดขึ้นมาเนี่ยมันคือไฟพลึบลุกขึ้นมาเลยนะคะ
เกือบจะไหม้ทั้งร้านเป็นอุทาหรณ์นะคะแล้วมีกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้ด้วยไปดูหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะนี่เป็นคลิปวินาทีที่แก๊สมันรั่วเลยนะคะตอนที่เขากำลังเปิดจะทำกับข้าวของร้านข้าวแห่งหนึ่งค่ะ
ไฟมันลุกพลึบต่อหน้าเจ้าของร้านที่กำลังทำกับข้าวอยู่เลยนะคะเจ้าของร้านเองและลูกชายเนี่ยเนี่ยค่ะ
ต้องมาช่วยกันปิดวาวแก๊สนำผ้าเปียกมาดับไฟนะคะ คลิปเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนเข้ามาแสดงความเห็นกันมากเลย
แล้วก็แชร์ไปกว่าสามร้อยแชร์ จุดเกิดเหตุเนี่ยคือร้านกะซะวงเวียนปานาเระอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีค่ะ
ผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าอัศนีเจลีเนี่ยเป็นคนโพสต์คลิปแล้วก็มีข้อความระบุว่า อัลลัมดุลิลละที่แม่กับน้องไม่ได้เป็นอะไรมาก
วินาทีนี้ไม่หวังอะไรแล้วจริงอัลเลาะคุ้มครองแม่กับน้องจริงนะคะ
ซึ่งนางสาวอัศนีเจลีซึ่งเป็นคนโพสต์เนี่ยให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวาน
กับน้องชายที่เปิดร้านขายข้าวแกงอยู่เนี่ยกำลังทำกับข้าวกันค่ะแต่แก๊สหมด
ทีนี้แม่ก็สั่งให้น้องชายสั่งแก๊สมาเปลี่ยนทีนี้พอตอนจังหวะที่มันเปลี่ยนถังเนี่ย
น้องชายอาจจะไปหมุนเกลียววาวไม่สนิทไงคะเกลียวมันเลยหลุด
แล้วเปลวไฟก็ลุกพลึบขึ้นทันทีค่ะแม่เนี่ยยังถือว่าสติดีมาก
วิ่งไปเอาผ้าชุบน้ำมาดับไฟค่ะส่วนน้องวิ่งไปปิดวาวแก๊ส
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสองนาทีเหตุการณ์ก็สงบลงนะคะ
แม่เนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะไฟลวกที่มือและเท้าเล็กน้อย
ส่วนน้องไม่เป็นอะไรแต่ร้านก็ต้องปิดไปสองวัน
เพื่อมาซ่อมแซมครัวที่เสียหายไปนี่แหละค่ะ
ถือว่าเคราะห์ดีมากนะคะคือไฟลุกระยะประชันชิดมากอะ
แต่คุณแม่ถอยได้ทันนะช่วงนั้น
ไฟกับแก๊สไว้ใจไม่ได้นะคะ ระมัดระวังกันค่ะ